รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนด
ที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้า
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ววันนี้
เราอยู่กับน้องฝ้าดินในเพลงที่มีมูลค่าถึงหนึ่งแสนบาท
เพื่อปลดหนี้และเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ครอบครัว
เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในหนึ่งแสนตัวช่วยไม่มีแล้ว
อยากได้หนึ่งแสนไหมพี่เป๊กถามอย่างนี้ก่อน

ฟังอินโทรเพลงที่เจ็ดมูลค่าหนึ่งแสนบาทไปแล้ว
น้องฟาดินสู้ หรือหยุดครับ
และพบกับน้องแตงโมหนูน้อยตาแป๋วใจกระตันอยู่
ที่มาสู้เพื่อค่าเทอมและสุขภาพของตายายทั้งสอง
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
คว้างดังเสฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
เรื่องราวการต่อสู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยพลังใจ
และบทเพลงอันไพร้อที่มีเงินทุนสู้ชีวิตเป็นรางวัล
รอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ
ร้องได้ให้ล้าน นักสู้รุ่นจิ๋ว

ถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขัน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดี สวัสดีครับ

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ
ที่มีผู้ชมมากเหลือเกินในเมืองไทยของเรา
เป็นรายการนะครับที่พร้อมที่จะช่วยเหลือ

มีความต่อสู้กันไปในชีวิตนะครับ

คือรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว

ร้องครบสิบเพลงรับไปเลย

ยังยืนหยัดแจกหนึ่งล้านบาทอยู่ทุกวันนี้ครับผม

นักสู้รุ่นจิ๋วที่พลังงานความดีเต็มเปี่ยมอัดแน่นค่ะ
ทยอยตบเท้าเข้ามาในรายการของเรานะคะ
และครั้งนี้เรายังอยู่กันกับนักสู้รุ่นจิ๋วที่เป๊กมั่นใจเหลือเกินว่า
คุณผู้ชมจะต้องประทับใจในการตัดสินใจและการสู้ของเขา

ไปย้อนดูเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
หนูชื่อชนแดน นามสกุลคอละไม
ชื่อเล่นชื่อฟาดิน อายุ สิบเอ็ด ปี
เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนธรรมวาที จังหวัดชลบุรีค่ะ
ก็เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ ตาก็ล้มป่วยต้องไปทำบายพาสหัวใจค่ะ
แม่ก็เลยไปกู้เงินรายวันมาสี่หมื่นค่ะ
เจ้าหนี้แบบมาทวงทุกวันเลยค่ะ
มันหนักจนขนาดที่ว่าอยู่อยู่บ้านไม่ได้เลยค่ะ

หนูต้องซ้อนมอเตอร์ไซค์แม่ค่ะ

หนีไปนั่งเก้าอี้ตรงริมชายทะเลค่ะ
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
เขาทวงหนักแบบหนักมากเขาว่าไม่ได้
ง่วงก็ง่วง มันทรมานมากเลยค่ะ
หนูอยากให้พ่อแม่สบายค่ะ
แทนที่จะได้เข้าบ้านกลับไปนอน

หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะแม่
หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ
ย้อนบุญผลา

ร้อง ได้ครับ

ดีใจสุดๆไปเลยดีใจสุดๆไปเลย
สี่วีคแล้วอยู่ด้วยกันยิ่งอยู่นาน
จำนวนเงินทุนยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยนะครับ
แปดหมื่น ได้ไปแปดหมื่นนะฮะ

หลายคนนะตอนนี้ดูรายการของเราบอกโอ้โห

จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ ง่าย ก็ ง่าย
แต่คุณผู้ชมค่ะสำหรับฟาดินค่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องยากมาก
น้องไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ

ก็คือแม่เอาไปขายค่ะ

ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้มานานเท่าไหร่แล้ว

แล้วเขาจะเอามือถือที่ไหนมาคอยซ้อมเพลงอะคะ

ก็คือเวลาไปทำงานแม่ต้องเอาเขาไปด้วย
เพราะว่าตอนนี้มันมีเรียนออนไลน์ด้วย

เขาจะนั่งอยู่ในครัวกับแม่บ้าน
แล้วก็ทำการบ้านเรียนออนไลน์ไปนั้น
หรือจะซ้อมเพลงฟังเพลงอะไรก็จะอยู่ในครัวค่ะ
เห็นบอกว่าไม่ใช่เฉพาะการทำงานเท่านั้นนะ

ก็คือตอนตอนกลางคืนแต่น่าจะต้องดึก
ดึกมากเพราะว่ากว่าแม่จะเข้าบ้าน
แล้วก็ตอนหนีหนี้คุณแม่เห็นบอกช่วงนั้นน่ะ

มันส่วนใหญ่จะไปนั่งตามชายทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะไม่มีอะไรทำเขาก็จะดู

เพราะบางวันก็มีเน็ตบางวันก็ไม่มีเน็ตค่ะ

แต่สุดท้ายก็เป็นความภูมิใจของคุณแม่นิงนะคะ

แล้วก็ยังมีเงินทุน สองหมื่น บาท

การตัดสินใจจะเล่นจะหยุดอะไรทุกอย่างได้หมด
อยากได้หนึ่งแสนไหมพี่เป๊กถามอย่างนี้ก่อน
อยากได้ค่ะอยากได้ไปแบบว่า

แล้วก็อยากได้ไปตั้งทุนตั้งชีวิตใหม่

แล้วก็อยากได้โทรศัพท์มือถือไป เรียนออนไลน์ด้วยค่ะ อ่า
ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเรียนของเรา

เอาล่ะทุกครั้งเขาทำให้คุณแม่ภูมิใจอยู่แล้ว
เวทีของเราก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่ทำให้คุณแม่ภูมิใจอย่างมาก
แต่ว่าเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้น
คือเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งแสนบาท
อินโทรมาเลยครับ
เห็นสีหน้าและแววตาส่งไปหาคุณแม่แล้วทำท่าแบบ

ถ้าหยุดรับ แปดหมื่น บาทนะครับ
ถ้าสู้แล้วร้องผิดเหลือ๔๐๐๐
ถ้าร้องได้ได้หนึ่งแสนบาท
น้องฟาดินจะสู้

อยากให้พ่อแม่สบาย หนูจะหาเงินไปปลดหนี้ให้แม่นะ

ตามกฎิกาของเรานะครับหยุดในเพลงที่เจ็ดรับเงินที่สะสมมาในเพลงที่
หก แปดหมื่นบาท

ค่ะ อยากให้ฟาดินทิ้งท้ายอะไรหน่อยให้กับเพื่อน
หรือว่าน้องที่เป็นรุ่นจิ๋วเหมือนกันที่ดูฟาดินอยู่แล้วมีฟาดินเป็นแรงบันดาลใจในวันนี้

อย่างแรกที่หนูจะพูดเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะ
ที่เปิดโอกาสให้น้องฟาดินนะคะ แล้วก็เด็กๆอีกหลาย ๆ คนนะคะ เข้ามาหาประสบการณ์
แล้วก็นำเงินไปเป็นทุนการศึกษาด้วยแล้วก็ในโควิดแบบนี้เนี่ยพ่อแม่หลายๆคนนะคะ
ก็จะตกงานนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็เชื่อฟังคำสอนพ่อแม่ให้พ่อแม่เขาชื่นใจด้วยนะคะ
น้องฟาดินก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่หนิงอยากบอกอะไรกับลูกคนนี้บ้างครับผม
ก็อยากจะบอกฟาดินว่า วันนี้แม่ดีใจที่สุดในชีวิต
แล้วก็ภูมิใจมากที่มีฟาดินเป็นลูก
นะครับ
วันนี้ค่ะเราต้องขอบคุณนะคะคู่แม่ลูกที่แสนจะน่ารักนะคะ
ขอบคุณแม่หนิงแล้วก็น้องฟาดิสนะคะขอบพระคุณค่ะ

เส้นทางการต่อสู้ของน้องฝ้าดินก็เป็นอีกคนที่ลงเอยด้วยความสมหวัง
เมื่อตัดสินใจกำเงินทุนแปดหมื่นบาท
นำไปปลดพันธนาการของวังวลหนี้และเริ่มต้นชีวิตใหม่
ต่อจากนี้สองแม่ลูกจะได้นอนหลับเต็มอิ่ม
ไม่ต้องพวงกับการทวงหนี้ในยามค่ำคืนอีกต่อไป
และวันนี้น้องฝ้าดินก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับนักสู้รุ่นจิ๋วคนต่อไปของเรา
เราไปรับชมภาพเรื่องราวชีวิตของน้องกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิสรา นามสกุลสารนิยม
ชื่อเล่นชื่อแตงโม อายุ สิบเอ็ด ปี
บ้านอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันสามคนค่ะ
คนที่หนึ่งคือตาของหนูค่ะ ชื่อว่าเดชอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ
ตาของหนูทำอาชีพซ่อมโทรศัพท์ค่ะ
คนที่สองคือยายของหนูค่ะ

อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ
คุณยายขายขนมจีบสาระเป๋า
หนูก็ไปช่วยคุณยายขาย
พ่อแม่หนูทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูอนุบาลสองค่ะ
พ่อกับแม่ไม่เคยติดต่อมาเลยค่ะ
ปกติแตงโมเป็นคนขี้เล่น ล่าเริง
แต่ถ้าอยู่บ้านก็เป็นคนที่เรียบร้อย
เชื่อฟังตายายเป็นเด็กดีฮะ
ความทุกข์ในใจของหนูคือเรื่องค่าเทอมหนูอะค่ะ

หนูก็จะไม่ได้จบป หก ค่ะ

หนูอยากเรียนสูงๆเพื่อจะได้มาเป็นครูสอนรำค่ะ

เป็นห่วงเป็นห่วงค่าเทอมเขา
ปีนี้เขาเขาปหกแล้ว

แต่จะไม่ออกใบอะไรให้เลย

จ่ายให้หมดถึงสามารถไปต่อที่อื่นได้

ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้น้องโมหยุดเรียน

กลัวไม่ได้ต่อมหนึ่งค่ะ
หนูห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายของคุณตาคุณยายค่ะ

ตาเขาก็แบบผอมอะค่ะ
ตาน้ำหนักประมาณสามสิบแปด
แต่เขาตาก็ไม่เคยไปตรวจสุขภาพนะ

กลัวที่จะต้องเอาเงินมารักษาตัวเอง

ยายทำไมยายเข้าห้องน้ำนานจัง

ยาย ยาย ยาย

หรือเปล่ายาย ยาย ยาย ไม่ได้เป็น

เขาก็จะเข้าไปพยุงออกมาค่ะ

หนูก็เลยต้องชงยาลมให้กินค่ะ
เป็นห่วงมากเลยค่ะ
แล้วเขาก็จะช่วยเหลือทุกอย่างงานบ้าน

ช่วงนี้ตาไม่ค่อยได้ลูกค้าเลยค่ะ
บางวันก็ไม่ได้เงินสักบาทค่ะ

ต้องกินข้าวคลุกกับน้ำปลาค่ะ
เวลากินข้าวคลุกกับน้ำปลาก็แบบ

แต่หนูสงสารคุณตาคุณยายค่ะ
ไม่อยากให้ท่านกินข้าวคลุกกับน้ำปลาค่ะ

ตอนนั้นที่บ้านไม่มีเงินเลยสักกะบาทค่ะ
ตาเขาก็เลยต้องเอาแบงค์ธนบัตรยี่สิบบาทค่ะ
แบบรุ่นเก่าอะค่ะที่เอาไว้สะสมค่ะ

แต่ว่าหนูคิดว่ามันแลกไม่ได้

หนูขายได้ห้าสิบบาทค่ะ

แล้วก็ให้ตาไปซื้อกับข้าวซื้อไข่มากินค่ะ
ตารู้สึกว่าแตงโมทำได้ยังไง
หรือคิดอีกทีว่าเขาอาจจะสงสารแตงโม
หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้าน
เพราะหนูอยากได้เงินเอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
ถ้ามีเงินเหลือหนูก็จะพาคุณตาคุณยายไปตรวจสุขภาพค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตของนักสู้ตัวน้อย

ที่เพื่อค่าเทิมและสุขภาพของยายตา
หนูขอมาสู้สุดใจ
ไปพบกับสาวน้อยคนนี้กันเลยครับ

แตงโมยืนตรงกลางเลยลูกเออนะครับ

ค่ะแล้ววันนี้หนูมากับใครบ้าง

ขอต้อนรับนะครับครอบครัวของน้องแตงโมนะครับ
คุณยายหญิงแล้วก็คุณตาเดชนะครับ

ยินดีต้อนรับสู่รายการของเรานะคะคุณตาคุณยาย
ก็อยู่กับคุณตาคุณยายมาตั้งแต่จำความได้เลยใช่ไหมลูก
ค่ะ ตั้งแต่อนุบาลสองค่ะ
เห็นในภาพชีวิตแตงโมบอกว่าแตงโมมีความทุกข์ใจ
ในเด็กวัยสิบเอ็ดขวบมีความทุกข์ใจอะไรบ้าง
ก็เรื่องค่าเทอมค่ะ
แล้วก็สุขภาพของคุณตาคุณยายค่ะ

หนูไม่ได้จ่ายค่าเทอมมาตั้งแต่ตอนปหนึ่ง
ตอนนี้หนูอยู่ป หก ค่ะ
ค้างไว้อยู่ค่ะ ประมาณ สองหมื่น บาท

ถ้าหนูไม่จ่ายพอหนูเรียนจบป หก เสร็จปุ๊บ
แล้วหนูก็ไม่ได้ใบมาค่ะ
แล้วหนูก็จะไม่ได้ไปต่อมหนึ่งค่ะ
เราจะไม่มีใบจบการศึกษาแล้วเราก็ไม่สามารถไปต่อมหนึ่งได้

แล้วทีนี้ขนาดในช่วงวัยปฐมป๑ถึงปหกเรายังไม่มีเงินจ่ายเลย
แล้วเราไปเรียนต่อมัธยมเราจะเอาตังค์ที่ไหนเรียน
หนูคิดว่าหนูจะมาร้องเพลงร้องได้ให้ล้านวันนี้ค่ะ อื
เพื่อที่จะเอาเงินไปเรียนให้จบเลยถึงมหาวิทยาลัย

ถ้าน้องแตงโมร้องได้สิบเพลงเนี่ย
โอ้โหจบมหาวิทยาลัยแน่นอน
เสร็จรวมแล้วเนี่ยค้างอยู่เท่าไหร่ครับคุณตา
ตอนนี้ล่าสุด สองหมื่นสามพัน
คือทยอยจ่ายโรงเรียนเขาให้ทยอยจ่าย
ถึงเวลาสอบวันสุดท้าย
วันที่จะนัดนัดน้องจะไปนั่งสอบ
คุณตาก็เอาไปจ่ายเขาทีละพันบ้างห้าร้อยบ้างอย่างนี้ครับ
คุณตาค่ะแล้วอย่างนี้ใบเกรดแต่ละปีนี้ออกมา
คุณตารู้เรื่องเกรดน้องบ้างไหมคะการเรียนผลการเรียนเป็นไงบ้าง?
ล่าสุดที่ที่ดูมาน้องมีอยู่ใบเดียว อนุบาลสอง

ไม่ได้ดูเลยฮะแต่ครูประจำชั้นก็บอกว่าหนูเรียนเก่งเกรดดี
ตอนนี้คือห่วงการศึกษาของเขาคนเดียว
แต่ใจรักเรียนมาก บางทีไปป่วยเนี่ย แม้แต่ครูก็ไม่บอกฮะ
เวลาที่เขาไม่สบาย เขาจะไม่บอกครูเลยว่าเขาไม่ไม่ไหว

แตงโมทำไมไม่หยุดนะลูกเวลาไม่สบาย
หนูกลัวเรียนตามเพื่อนไม่ทันค่ะ อืม
แล้วทีนี้แล้วเราเรียนเราจะรู้ได้ไงว่าเราเรียนดีเราเรียนไม่ดี

หนูก็เรียนตามเข้าใจของหนูค่ะ

ตอนนี้ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มารายการนี้แตงโมความกลัวมันมากขนาดไหน

ก็เยอะมากเลยค่ะ

ไม่ได้เข้าห้องสอบเรียนหน้าห้องนั่งร้องไห้
ตาต้องวิ่งไปหาเงินได้มาห้าร้อย
วิ่งไปให้ครูถึงได้เข้าห้องสอบค่ะ

อยากอยากให้หลานเรียน
ตัวยายไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
อยากให้หลานเรียนแล้วได้ไปต่อมหนึ่งค่ะ
ถ้าน้องต้องไปต่อมหนึ่งก็ต้องใช้เงินอีกค่ะ
ณตอนนี้นะปัญหาคือคุณผู้ชมค่ะ

แค่จะกินกันในบ้านบางวันยังไม่มีตังค์เลยค่ะ

อยู่บนเวทีของเราทำให้ดีที่สุดนะลูก

จ่ายค่าเทอมไปเป็นทุนการศึกษา
ไปดูแลคุณตาคุณยาย

ทำให้ ได้ พร้อมหรือ ยัง มา พร้อมแล้วค่ะ มารายการร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วของเราครับน้องแตงโมต้องการเงินทุนจากรายการของเรา
เท่าไหร่ครับ หกหมื่นบาทค่ะ หกหมื่นบาท หกหมื่นบาทแตงโมจะเอาไปทำอะไรบ้างคะ เอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะแล้วก็ไปเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ดูแลคุณตาคุณยายค่ะ ห้า
เพลงเอาล่ะอยากฟังเสียงน้องแตงโมและเรามาเริ่มต้นการแข่งขันกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ตลอดทั้งการแข่งขันน้องแตงโมจะ
มาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล
จากทุ่งนาเขียว
ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้
มาสู้อยู่กลางแสงไฟ
เมืองไม่ยอมหลับ
สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไหม
ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน
บอกหัวใจให้ยืนตั้งรับ
แม้ความจริงเฝ้าแต่นับ
คำว่าผิดหวัง
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย
เลิกงานคอยมีลมหายใจ

ตัวเอง เหงาจัง
กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง
วันที่ปัญหา
หอบภาระเข้ามาข่มเหง
ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้หยุด
น
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
คว้างดังเสฟางที่ถูกลมพัดมาไกล
จากเช้าจดเย็นต้องเป็นคนมีเจ้านาย
เลิกกันค่อยมีลมหายใจ
เป็นของตัวเอง

กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง
วันที่ปัญหา
หอบภาระเข้ามาข่มเหง
ได้แต่บอกใจตัวเองไม่ให้

ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มากแตงโม แตงโม
ร้องไปแล้วเก่งมากลูก

เป็นเพลงที่เข้าร้องได้ยากมากเลยนะครับ
เพราะว่าทุกท่อนจะต้องสวน สวนเข้าสวนเข้า
ถ้าไม่ได้ฝึกมานี่ผมว่าลำบากเลย
แตงโมระหว่างที่แตงโมร้องเพลงอยู่
พี่เป๊กก็ดูแตงโมด้วย
ดูแล้วก็สังเกตด้วยว่า
แตงโมน่ารักมากเลยอันดับแรกนะคะ

ยินดีค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงลูก
และอีกอันดับหนึ่งต่อมาก็คือว่า
เราเกิดมาแล้วค่ะชีวิตเป็นของเรา

สุดท้ายแล้วเราก็ต้องลงมือสู้มันอย่างยิบตา
เพื่อให้มันมันไปในจุดที่ดีที่สุดนะลูก
รู้สึกปีติแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นการสู้
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ แตงโมมาอยู่ตรงนี้กับเราค่ะพวก เรา
ก็ได้รู้ศักยภาพของน้องแตงโมแล้ว
ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณไหนอะไรยังไง
ต่อไปจะได้คอยประคับประคองแนะนำกันถูก

ถนนค้นฝันนะครับตั๊กกะแตนชนระดา
เพลงแรกเงินทุนสะสมหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมที่จะฟังคำเฉลยหรือยังครับน้องแตงโม

เพลงที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องแตงโมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท

แม่เพราะเป็นเพลงแรกทำให้แววตาแป๋วแหววคู่นี้
แฝงไปด้วยความตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย
อดใจรอสักครู่แล้วมาลุ้นกันว่า
น้องแตงโมจะผ่านเพลงแรกไปได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋ว

องแตงโมหนูน้อยวัยสิบเอ็ดขวบที่อาศัยอยู่กับตายายเพียงสามคน
วันนี้น้องต้องการทุนหกหมื่นบาทเพื่อไปจ่ายค่าเทอม
และดูแลสุขภาพของตายายที่เลี้ยงดูตนมา
ถ้าหนูไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมหนูก็จะไม่ได้จบป หก ค่ะ

ค่ะ กลัวไม่ได้ต่อม.
ยายเป็นวัยทองค่ะ เดินไม่ไหวอะค่ะ ลุกไม่ไหวอะค่ะ
ถ้ายายเข้าห้องน้ำนานเขาจะลงมาดูยาย
ยายทำไมยายเข้าห้องน้ำนานจังยายเป็นไรเปล่า
ช่วงที่แล้วน้องแตงโมได้ประเดิมร้องเพลงที่หนึ่งจบไปด้วยความตื่นเต้น
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝัน
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาบีบหัวใจจะผ่านเพลงแรกได้สำเร็จหรือไม่

เพลงที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทน้องแตงโม ร้อง ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ถูกต้องหมดครับน้องแตงโมเก่งมากครับผม
ร้องได้ในเพลงแรกค่ะเก็บสะสมเงินไปแล้วค่ะ

ใช่ครับคุณตาจะคิดแค่ค่าแรงช่าง นะครับ อ๋อ
วันนี้น้องแตงโมทำได้หนึ่งหมื่นคุณตารู้สึกไงคะ
น้องเก่ง รู้สึกว่ามั่นใจในตัวน้องมาก

ก็เมื่อตอนที่ประกาศว่าร้องได้เห็นคุณยายมีน้ำตาด้วย
ค่ะปลื้มใจหลานค่ะคิดว่า ยายมั่นใจว่าหนูทำได้ค่ะ

เห็นบอกว่าติดค่าเทอมอยู่ปหนึ่งถึงปหก สองหมื่นกว่า
ถ้าหนึ่งหมื่นนี่หมายความว่าตอนนี้ปหนึ่งถึงปสามได้แล้วนะ
ได้แล้วนะเหลือตอนนี้ปสี่ถึงปหก ขาดอีกหมื่นนึง
งั้นอย่ารอช้าไหมคะเป็นความหวังของหัวใจปลดล็อกสักที
จะได้รู้ว่าได้วุฒิหรือไม่ได้วุฒิเกรดก็ไม่รู้
สรุปเราเรียนเก่งหรือเราเรียนไม่เก่งข้อสอบที่ทำไปเป็นยังไงบ้าง

เพลงนี้จะทำให้เราได้วุฒิปหกและเราจะเป็นไทยเป็นเอกราช
แล้วเราสามารถไปต่อมหนึ่งได้ โอเค ค่ะพร้อมฟังยัง นี่ นะ

เอาละครับอย่างอื่นเอาไว้ก่อนมา อินโทรนะครับ
เพลงที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาทมาเลยครับ

มันก็ยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบเนื้อไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพลงนี้ค่ะ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องแตงโมครับสู้หรือหยุดครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เราเห็นคุณตากับคุณยายนะคะ

คุณตาทำไมถึงไม่ให้น้องใช้ตัวช่วยคะ?

คุณตากับคุณยายมั่นใจในตัวแตงโมมากเลย

เพราะตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าเราไม่ใช้ตัวช่วย

เงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
เป็นชื่อว่า
นี่เรารักกัน
เหลือเพียงแค่ฉันรักเธอ

แล้วเธอก็หาย
เด็ดดอมและลาลับไป

ผีเสื้อทำกับดอกไม้เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไป ก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน
จึงไม่อาทรพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป

พี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่
เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบิน ดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่
ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเออคอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ
พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน
จึงไม่อาจทนพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เมื่อไหรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเออคอจึงไม่พอ ให้เธอ เห็นใจ เป็นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหม โอ้มันความรู้สึกเป็น ใช่ค่ะ
ยังไงอะ เวลาตอนล้างมือมันก็จะเย็น ค่ะแล้วแล้วตอนที่โซโล่
ที่เห็นหายใจวูในใจเรามันบอกว่ายังไงบ้างตอนที่มันตื่น
ว่าไง บอกว่าแบบสู้เพื่อยายตาค่ะ
แม้จะบอกว่าตื่นเต้นจนเนื้อตัวสั่น
แต่ก็เป็นการสั่นสู้เพื่อตายายช่วงหน้า
เรามาฟังผลการตัดสินในเพลงที่สองนี้กันครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ช่วงที่แล้วน้องแตงโม

เพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าร้องได้ชัดถ้อยชัดคำเป็นอย่างดี
หวังว่าผลการตัดสินในเพลงนี้
จะไม่ทำให้น้องแตงโมผิดหวังนะครับ
เพลงที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
น้องแตงโมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โบใจ

เพราะหนูอยากได้เงินเอาไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
ถ้ามีเงินเหลือหนูก็จะพาคุณตาคุณยายไปตรวจสุขภาพค่ะ
เพลงที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องแตงโม ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน โอ้ยเก่งมากคุณผู้
ร้องได้ถูกต้องครับผม ชื่นใจมากคุณผู้ชมค่ะคุณ

ต่อกันเราต้องอยู่กันไปอีกเพราะว่าน้องแตงโมยังเป็นผู้แข่งขันในรายการของเรายังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุดก็จะไปกันเรื่อยๆ ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมมาเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กับเด็กผู้หญิงผมเปียน่ารักคนนี้นะครับน้องแตงโมนี่นะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับทุกวันอาทิตค่ะ ย์นะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
ช่อง สามสิบสอง นะครับคุณผู้ชม สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติแล้วมาพบกันครับ คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งรายการค่ะที่เติมกำลังใจได้เยอะมากๆเลยค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตคุณพี่เอชยามิชัย

สู้
คุณยายค่ะแล้วคุณยายป่วยเป็นอะไรคะคุณยาย
เท่าคนแก่เขาบอกว่าเป็นวัยทองค่ะ
เวลารอบเดือนมาทีมจะมาเยอะมาก

แล้วตากับน้องโมไปหามออกมาค่ะ

กลัวคุณยายวูบในห้องน้ำ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้
น้องแตงโม ร้อง ชมคลิปย้อน
หลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือน กด subscribe และกดกระดิ่ง
ก่อนใครครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้